แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าดิฉันจะเป็นดิฉันไม่ใช่เศรษฐีสิ
แต่ว่าจะมีคนเป็นเศรษฐี
ล้านนะคะขอเสียงคนเชียร์เจนติน่าหน่อยค่ะ
เย้
มันเกี่ยวกับปรายศนียบัตรไงทายผลผลฟุตบอลโลก
คือดิฉันไม่สามารถได้อยู่แล้วเพราะถ้าเป็นพนักงานไทยรัฐ
แต่พ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ตอนนี้ สิบห้า ล้านหน่อๆว่าที่เศรษฐี
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐของเรา
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณแพทย์นับประพาแล้วก็อาตุ๋ยตุ๋ยค่ะ

ไปเยี่ยมชมโกดังที่เตรียมจะมีการคัดแย่งปรายศนียบัตรค่ะ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคค่ะ
ที่เห็นกองปรายศนีย์ทั้งหมดโอ้โหมันเป็นภูเขาเหล่ากาเยอะมากจริงคุณผู้ชม
และสำหรับผู้ที่ทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะคะและเชียร์ทีมอาร์เจนตินา
เตรียมลุ้นเลยค่ะมูลค่ารางวัลที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะเยอะจริง
ที่ฉันพูดไม่ผิด สิบห้า ล้านบาทเศรษฐีใหม่เนาะ โอ้โหตาแตกมากจริงๆนะคะ ว้าว
ตอนคัดแยกเนี่ยไปฟังความตื่นเต้นของทั้งสองคนเลยค่ะ
เยอะมากนี่คือกี่ล้านฉบับอะ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านฉบับจากทั่วประเทศนะคะ
แล้วทีมคัดแยกคัดกันตาแตกเลยนะคะ ตอนนี้แต่รับรองว่าใครเชียร์อาร์เจนตินาเนี่ย
มาถึงตรงนี้แน่นอน ได้ลุ้นแน่นอน
ซึ่งของรางวัลเราแน่นมากมีทั้งเงิน รถทองคำ ใช่
รุ้นกันได้เลยนะคะต้นปีหกหก
เจนติน่าเนี่ยมาร่วมงานด้วย สุดยอด